คุณผู้ชมจำโครงการบ้านล้านได้ไหมคะ
ที่รัฐบาลเขามีนโยบายบอกว่าอยากที่จะให้ผู้มีรายได้น้อย

คือบ้านมันเป็นที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยสี่สำคัญ
ทีนี้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่า
บ้านล้านที่ว่าเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงล่ะ
เขาชื่อโครงการบ้านล้านหลัง
นี่แหละนี่คือบ้านตัวอย่างนะคะ
ที่เป็นห้องชุดขนาดกระทัดรัด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร

ต้องบอกว่าสวยงามหรูหราไม่แพ้คอนโดที่ราคาแพงเลยนะ

แต่ว่าเอามาขายให้กับคนที่มีรายได้น้อย
จะมีที่ต้องหามาเพิ่มเองก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นเอง
แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่มีสาธารณูปโภคต่างมีให้ครบครัน
อาคารจอดรถก็มีให้สนามฟุตบอลสระว่ายน้ำ
คลับเฮาส์ศูนย์การค้าแล้วก็ยังมีรถสองแถวรับส่งให้ด้วย
อันนี้เป็นของโครงการลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลองหนึ่งนะคะ
ซึ่งบริเวณนี้ก็คือถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งโครงการบ้านหนึ่งในโครงการบ้านล้านหลัง

แต่ไม่ได้มีการออกแบบโดยตรงเพื่อกลุ่มเป้าหมายผู้มีรายได้น้อย
ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาพอเหมาะพอดี
ทอศเขาออกโครงการมาบริษัทก็เลยอยากที่จะเข้าร่วม

บ้านล้านหลังเนี่ยเป็นโครงการสินเชื่อเงินกู้
ซื้อบ้านภายใต้วงเงินรวม หกหมื่น ล้านบาท
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
กลุ่มคนวัยทำงานหรือว่าผู้ที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัว

เพื่อที่จะให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง
ราคาขายที่ไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อหลังนะคะ
แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดสี่สิบปี
คือบ้านปกติมันจะได้ประมาณ สามสิบเนาะสามสิบ ปี

รูปแบบก็จะเป็นแบบสินเชื่อเงินกู้
เงื่อนไขรายได้ของผู้กู้ค่ะ
โดยผู้กู้ที่มีรายได้ประจำไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
จะได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ปีที่หนึ่งถึงห้าคงที่อยู่ที่ร้อยละสาม
คิดง่ายคือผ่อนชำระเริ่มต้นเนี่ยเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท
นี่ผ่อนถูกกว่ารถอีกนะใช่ครับซึ่งธนาคารเองเขาบอกว่า
จะเปิดให้จองที่อยู่อาศัยในโครงการธันวาคมนี้แล้ว
ใครสนใจก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ไปติดต่อดูได้นะคะ

เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน
เงินเดือนหมื่นกว่าบาทสองหมื่นไม่เกินสองหมื่น
คนที่มีรายได้แบบจำกัดอยากมีคอนโดเป็นของตัวเอง
โครงการนี้น่าสนใจผ่อนแค่ สามพันแปดร้อย

แต่ว่าสภาพภายในเขาก็ตกแต่งมาถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะคะ
ประมาณเดือนธันวาคมก็จะเปิดให้เริ่มจอง
ว่าคนจะไปจองกันเยอะทีเดียวนะครับ